วัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวว่า
สักประมาณวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ยนะมีคนไปพบศพคุณยายท่านหนึ่ง
อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะสภาพศพของคุณยายคือ
ที่ศีรษะเหมือนโดนของแข็งทุบเข้าไปที่ศีรษะ
คุณยายเสียชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเองค่ะ
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มคนที่ไปทำร้ายคุณยาย
ถึงขั้นว่าเสียชีวิตได้แล้วนะคะเป็นผู้ชายอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงแท้บ้านใกล้กัน
บ้านเนี่ยห่างกันแค่หลังคาเดียวเท่านั้นนะคะ
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ถามคนก่อเหตุ
ว่าไปทำคุณยายทำไมรู้ไหมว่ามันทำทำไม
มันบอกว่าสองทุ่มของวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
กินเหล้าจนเมากลับบ้านแล้วก็เดินไปหาคุณยายเนี่ย
ตั้งใจให้คุณยายเนี่ยบีบนวดคลายเส้นให้ คุณยายไม่ยอมทำให้ครับ
แล้วแถมลามปามด่าไปถึงบุพการีเนี่ยผู้ชายเสื้อแดงคนนี้นะคะ
แล้วสวมหมวกเนี่ยเนี่ยมันก็เลยจับหัวคุณยายเนี่ย
โขกไปที่พื้นปูนจนกระทั่งคุณยายแน่นิ่งไปนะฮะ
แล้วนี่ตำรวจก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เป็นตำรวจจากสพพนมไพรค่ะ
ที่กำลังร่วมกับตำรวจชุดสืบสวน จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไปจับกลุ่มคนร้ายรายนี้
ไปฆ่าคุณยายคุณยายชื่อว่าดวงดาวชารมานคุณยายอายุเจ็ดสิบแปด
ปีนะคะฆ่าคุณยายเสียชีวิตอยู่ในบ้านคุณยายเองเลยค่ะ
บ้านคุณยายอยู่ในชุมชนบ้านโพน้อยตะบนแสนศุกร์อำเภอพนมภัย
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนี่จังหวะที่ตำรวจควบคุมตัว
นายชมเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ย
ก็ไปมุงดูเป็นจำนวนมากพร้อมกับคือตบมือชื่นชม
การทำหน้าที่ของตำรวจแล้วตะโกนด่าทอคนร้ายนะคะ
เพราะพฤติกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะหดเยี่ยมเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอยากทราบไหมคะว่าสาเหตุเนี่ย
เอาจากปากของคนร้ายเลยว่าเขาทำไปทำไม
นอกจากที่ดิฉันเล่าให้ฟังแล้วลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
คือตอนแรกที่ไปเจอสภาพศพคุณยายเนี่ยนะคะ
ลักษณะอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเหมือนของแข็งเนี่ย
ว่าจากปากคำของผู้ต้องหาเองไม่ใช่นะ
ไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นของแข็งนะแต่เอาหัวคุณยายเนี่ย
แทกไปกับพื้นปูนเนี่ยเห็นไหม
นังบ้านของคุณยายจนคุณยายแน่นิ่งไปนะคะ
ตำรวจสพพนมไพรเอาตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
แล้วก็วันนี้จะนำตัวไปส่งสารฝากค้างต่อไปนะคะ
โหดจังเลยนะฮะ โหดร้ายมากนะคะ
นี่เพราะฤทธิ์เหล้าแท้เลยนะไม่มีสติ